โอ้โห เมื่อวานนี้ต้องไปนั่งไล่ตามเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

ของหวานปังชามันจะเย็นไม่ใช่เหรอทำไมมันเดือดได้ล่ะ
ใช่แล้วคือมันมีอะไรฟ้องกันเป็นร้อยล้าน

เมนูปังชาเลียนแบบฟ้องร้อยล้านคุณผู้ชมข่าวนี้ต้องชวนคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ นี่แหละครับร้านค้าที่เชียงรายนะเขาออกมาเปิดหลักฐานบอก ค่ะ
ร้านที่กรุงเทพมหานครฟ้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยสองล้านบาทครับ
นี่ดูในโพสต์เนี่ยเขียนว่าปังชาได้รับความคุ้มครองเครื่องหมายการ ค้า อ่า อ่า
เดี๋ยวต้องฟังเขาฟังเขา
จุดเริ่มต้นของดราม่านี้ย้อนกลับไปคุณผู้ชม ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครโพสต์ผ่านเพจระบุว่า
จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเครื่องหมายการค้าสู่การพัฒนาเศรษฐกิจไทย
ร่วมกันอย่างยั่งยืนแบรนด์ปังชาจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า
นี่ฮะจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าชื่อเมนูนี้หลายคนกินมาตั้งนานแล้ว
อีกทั้งผู้ค้าบางรายก็เอาไปตั้งเป็นชื่อร้าน
หากจดทะเบียนแบบนี้แล้วคนอื่นทำไงอะ

ข่าวนี้ดูดราม่าดูข้อเท็จจริงดูข้อกฎหมาย
เผื่อใครเป็นผู้ประกอบการร้านแล้วจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราขายปังชาได้ป่ะวะ
อ่านักข่าวลงพื้นที่ไปเลยครับร้านปังชาน้ำชาเชียงราย
อยู่ใกล้นะครับสี่แยกประตูสลีเหรอนะครับ
เขตเทศบาลนครเชียงรายนายวีรชาติไอยรากาญจนาศักดิ์อายุสามสิบหกปี
ท่านเป็นเจ้าของร้านนะครับแสดงหนังสือจากบริษัทแห่งหนึ่ง
ส่งมาจากห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
ส่งมาหาหลายครั้งเลยช่วงเดือนกรกฎาคมปีปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
ให้ยุติการละเมิดเครื่องหมายการค้าปังชา
เพราะคล้ายกับชื่อบริษัทจดทะเบียนและเรียกค่าเสียหาย ร้อยสอง ล้านบาทครับ

ให้ชำระค่าเสียหายภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่ได้รับหนังสือ
ควบคู่กับการยกเลิกใช้ชื่อร้านปังชา
และให้เลิกใช้คำว่าปังชาในชื่อเมนูน้ำแข็งใสด้วย
หากยังเพิกเฉยจะคิดค่าเสียหายอีกวันละหนึ่งหมื่นบาท
นะครับต่อวันต่อร้านเหรอ
หรือไงต่อต่อร้านนะครับเขาเขียนมาแบบนี้
นายวีรชาติบอกว่าเคยทำงานตกแต่งภายในนะครับ

เพื่อให้คนจำง่ายจึงใช้ชื่อว่าปังชา
เพราะเราขายน้ำชาแล้วมีขนมปังปิ้ง
ส่วนบริษัทดังกล่าวทราบว่าขอจดทะเบียนปลายปีสองพัน
ย้ำว่าก่อนหน้านี้เคยไปขอจดทะเบียนการค้านะครับ
ชื่อร้านเช่นกันแต่ปรึกษา
แล้วเสนอให้ออกแบบชื่อสอดคล้องกับรูปภาพ
ก็เลยชะลอไปนะครับส่วนเมนูน้ำแข็งใสที่ร้าน
ชื่อปังเย็นไม่เคยใช้ปังชา
ส่วนค่าเสียหายไม่มีจ่ายหรอกครับ คือ ร้อยร้อยสองล้าน
ใช่แล้วก็บอกถึงขั้นว่าจะต้องบอกกับเมียเลยนะ
เธอเธอสงสัยเราคงต้องเลิกกันแล้วแหละ
เพราะเราไม่อยากให้เธอเดือดร้อนต้องเลิกกับเมีย
ลอง ฟัง นะครับเขาหน่อยฮะอา ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยเราไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะไปลอกเรียนครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เปิดก่อนที่เครื่องหมายตัวนี้จะจดขึ้นมา
อย่างน้อยเราเปิดปีหกสี่เครื่องหมายดังกล่าวที่ที่อ้างถึง
เนี่ยเพิ่งจดได้เมื่อ พฤษภาที่ผ่านมาครับ ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราไม่ได้มี
นี่เอาจากจากเหนือลงไปใต้มั่งไปสงขลาสิ

ร้านน้ำชานับ ไม่ได้หรือ มั้ง นับไม่ได้อะ เครื่องหมายตัวนี้ จะตกขึ้นม เออ
พี่เบิร์ตบางร้านเขาขายขนมปังปิ้ง

แล้วเขาจะเรียกเนี่ยอย่างร้านนี้ทางช้างเผือกเนี่ย

ถูกส่งหนังสือเรียกเก็บค่าเสียหาย
เนื่องจากป้ายไฟมีคำว่าปังชา
แล้วก็เมนูของว่างชื่อขนมปังชาไทย
นะครับแจ้งเรียกเก็บค่าเสียหายเจ็ดแสนบาทส่วนตัวบอกว่าเหมือนถูกรังแกครับ
ลองฟังเขาบ้างฮะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาวิงวอนครับหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านเครื่องหมายการค้า
ตรวจสอบข้อที่จริงหน่อยว่ากรณีนี้มีเจตนาอะไรกันแน่ นะครับ
หรือว่าเป็นการรับรองที่ถูกต้องหรือไม่
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบเรื่องนี้ยังไม่จบค่ะ
ต้องไปดูสิเอาจริงเนี่ยน้ำแข็งเข้าไปในเพจของร้านเลยนะ
แล้วก็เข้าไปดูในกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไล่เลี่ยงกันนะคะ
ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาก็โพสต์เอาไว้เลย
บอกว่า ใช่ บอกว่าปังชาหรือว่าน้ำแข็งใสราชชาไทยเนี่ยอันนี้ไงเขาชี้แจงเลยนะ เออ
จริงๆมันมีขายมานานแล้วนะ มันไม่มีใครสามารถจะจดสิทธิบัตรแล้วก็อนุสิทธิบัตรอ้างเป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวได้ นั่นน่ะสิ
แต่ขีดเส้นใต้แล้วก็ไฮไลท์ไว้ตรงนี้เลย
ภาชนะที่ใส่ปังชาของแบรนด์ที่เป็นข่าวเนี่ย
ครับ ลักษณะมันเป็น เหมือน เออชามทองเหลืองมั้ง คุณผู้ชม เป็นทองทอง อ่า
แบบนี้ค่ะ อันนี้แหละคือที่เขาจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์เอาไว้
ดังนั้นเมนูปังชาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใครจะขายก็ได้
แต่อย่าเอาลวดลายหรือว่าภาชนะที่คนอื่นจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตไว้เนี่ยไปผลิต
ถ้าเกิดว่าคิดค้นสูตรขนมขึ้นใหม่เนี่ยยังไม่มีปรากฏที่ไหนมาก่อนนะ
คือสามารถขอจดอนุสิทธิบัตรได้ แล้วนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมกรมทรัพย์ อืม
สินทางปัญญาที่ระบุเอาไว้แบบนี้ทางฝั่งทนายนิด้าทางทนายนิด้าเนี่ยนะคะก็
โพสต์ข้อมูลตอกย้ำว่าจากที่ดูเอกสารร้านชื่อดังที่กรุงเทพ
จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเฉพาะรูปภาพหรือว่า
โก้ภายในรูปนั้นอะไรบ้างล่ะคือโลโก้ร้านรูปผู้หญิง
รูปถ้วยตัวหนังสือปังชาทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
นะคะ ทีนี้มันมีคำถามว่าอ้าว จดทะเบียนแบบนี้นะ อืม
คำว่าปังชาเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาร้านนี้จะใช้ได้
แต่เพียงผู้เดียวหรือเปล่าคำตอบในเรื่องนี้คือไม่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเพราะผู้ขอจดเนี่ยขอสละสิทธิ์ที่จะใช้คำว่าปังชาแต่เพียงผู้เดียว
เนื่องจากคำว่าปังชามันเป็นคำสามัญน่ะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ใช่เขาใช้กันทั่วไปมาตั้งนานแล้วอะตั้งแต่ร้านขายโอเลี้ยงมาก่อนเนี่ย
เขาก็ไม่ได้คือคำว่าปังชามันไม่ได้เป็นคำเอามาผสมหรือว่าให้มันพิษดารอะไรไงคะ
นี่ถ้ามีใคร ไปจด มันไก่ขึ้นมาแล้วโอ้โ ห ไม่เดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยเหรออืม เออ เนี่ย เดือดร้อนเลย
ก็ใช่ ไง ค่ะก็นี่แหละเขาถึงบอกบอกว่าคนอื่นสามารถใช้ได้ มันไก่
ถ้าเกิดว่าไม่ไปละเมิดหรือว่าก๊อปปี้รูปแบบหรือว่าโลโก้ที่เขาจดลิขสิทธิ์เอาไว้อยู่นะคะคุณผู้ชมครับ
คือจะต้องไม่ทำเพื่อให้คนเข้าใจผิดว่าใช้รูปแบบฟ้อนต์ภาษาไทยภาษาอังกฤษเดียวกัน
นึกว่าเป็นร้านเนี่ย เออคือถ้ามองในมุมร้านปังชาที่เป็นแบรนด์ลูกของร้านลูกไก่ทองเนี่ย
เขาก็มองว่าไม่อยากให้มีร้านอื่นไปทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่าเป็นเครือเดียวกัน
ที่จะไปใช้รูปผู้หญิงใช่ไหมนั่งพับเพียบแล้วก็มีขนมปังชาวางอยู่แล้วมีไอ้ถ้วยชามทองเหลืองเนี่ย
อย่าไปทำรูปลักษณ์ให้เหมือนของเขา เออเนี่ยแบบนี้แบบนี้
ฟอนต์โลโก้นั้นสำคัญนะข้างบนขวามือคุณผู้ชมคืออย่าทำให้คนอื่นเขาเห็นโลโก้นี้
แล้วจะเข้าใจว่าอ๋อร้านปังชาแบรนด์ลูกลูกไก่ทองเนี่ย

ร้านขออภัยที่มีการสื่อสารแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ร้านขอน้อมรับทุกคำติชมคำแนะนำแล้วก็จะปรับปรุงพัฒนา
ทั้งในการสื่อสารการบริการสินค้าต่อไป
แล้วก็ขอบคุณทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วย
ที่ได้ให้ข้อมูลแล้วก็หาแนวทางร่วมกันในการชี้แจง
เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจทางแบรนด์อย่างดีที่สุด
ที่สำคัญกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพจากใจในทุกๆท่านที่ร่วมกันโพสต์
แสดงความคิดเห็นให้แนวทางอธิบายในข้อมูลที่มี
เพื่อเป็นความรู้กับปังชายอย่างดีที่สุดขอบคุณจริง
และไอ้หนังสือทั้งสองฉบับ เออ โนติสอะ

อย่าว่าอย่าว่าแต่ระดับประเทศเลยในประเทศเลย ข้าวหอมมะลิ
เออ จำได้ไหมเวียดนามเขาจดสิทธิบัตรพันธุ์ข้าวหนึ่งของเขา
ทั้งที่ของไทยเราก็มีนะฮะ
ช่วงท้ายเมื่อกี้ที่พี่น้ำแข็งบอกคือร้านร้านปังชาเขาโพสต์ชี้แจงใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ที่คนเรียกร้องคืออยากให้เขาเนี่ย
ทางร้านเนี่ยปังชาขอโทษ กับร้านที่ไปยื่นโนติสใส่เขาอืม